หลายจุดหลายพื้นที่ยังคงต้องเผชิญกับฝน

ภาคเหนือเนี่ยนะครับก็พบว่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ นะครับโอกาสการเกิดฝน
ก็อยู่ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบนะครับมีลมกระโชคแรง
มีอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกในตอนเช้า
ส่วนภาคอีสานครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับภาพรวมโอกาสการเกิดฝนร้อยละ

หลังจากนั้น๒๕๒๖อากาศจะอุ่นขึ้น
มีหมอกในตอนเช้าแล้วก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันครับ
ภาคกลางครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบสี่
ฝนฟ้าขนองส่วนใหญ่จะปกคลุมบริเวณพื้นที่ทางตอนล่าง
รวมไปถึงบริเวณปีกตะวันตกของภาคนะครับ
จะมีหมอกแล้วก็มีอุณหภูมิสูงขึ้นอากาศร้อนในตอนกลางวัน
ภาคตะวันออกมีฝนตกเช่นเดียวกันนะครับคล้ายกับภาคกลาง
ส่วนในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีหมอกในตอนเช้า
ส่วนในตอนกลางวันครับอากาศร้อนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ ฝนเนี่ยนะครับโอกาสตกร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งครับแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ต่อเนื่องนะครับไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่หลังจากนั้นครับไปดูที่บริเวณฝั่งอันดามันกันบ้างนะครับ
วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โอกาสการเกิดฝนเท่าๆกับในบริเวณอ่าวไทยนะครับร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
ทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ฝนลดลงครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครวันสองวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝน

อย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด
จะเป็นช่วงที่ฝุ่นละอองกลับมาเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง
หลัง ยี่สิบแปด เราก็จะได้เจอกับความแปรปรวนสภาพอากาศลักษณะคล้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ช่วงนี้สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็รุนแรงด้วยนะครับ
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วย
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ